เมื่อวานก็เป็นเรื่องที่ทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กับทนายอนัญชัย

แล้วนี่แหละค่ะก็ให้สัมภาษณ์นะคะกรณีที่ทนายอนัญชัยยื่นเรื่องกับปปชเอาผิด
คุณเศรษฐาทวีสินกรณีเรื่องแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เป็นการยื่นเรื่องพร้อมด้วยคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.
อีกสิบคนด้วยว่าคือตอบกับนักข่าวบอกไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ไม่ได้พูดคุยกับทนายอนัญชัยเลยต้องไปถามเขาเอง
ผู้สื่อข่าวก็ถามรองโจ๊กบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่ารองโจ๊กไม่เกี่ยวกับกรณีที่
ทนายอนัญชัยมายื่นร้องกับปปชในการแต่งตั้งผบตรใช่หรือเปล่า
ก็ได้รับคำตอบบอกว่าผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ทีนี้พอถามย้ำอีกถ้าอย่างนั้นเป็นเรื่องของนายอนัญชัยไปดำเนินการเอง
ใช่หรือไม่คือนักข่าวก็ต้องการความความ ชัวร์ ใช่ไหมคะก็ได้รับคำตอบบอกใช่ อืม ครับ
ส่วนกรณีที่มีการเปิดตัวบิ๊กเซอร์ไพรส์พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยที่ไปยื่นกับปปชเรื่องแต่งตั้งผบตรด้วยกันเนี่ย
มีการพูดคุยกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์หรือเปล่ารองโจ๊กเนี่ยนะคะท่านก็บอกไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้คุยเป็นเรื่องของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไป
แล้วทีนี้จะต้องชี้แจงเรื่องนี้ให้นายกทราบด้วยหรือเปล่า
ก็ได้รับคำตอบบอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องชี้แจง
ส่วนเรื่องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือรองโจ๊กตอนนี้ถือว่าจบแล้วใช่ไหม
นักข่าวก็ถามถ้าอย่างนี้มันไม่มีอะไรแล้วนี่ใช่ไหมถือว่าจบไหมที่ไปมีการไปค้นบ้านเนี่ย
แล้วก็จะไม่มีการฟ้องร้องดำเนินคดีหรือว่าเปิดข้อมูลอย่างที่เคยพูดแล้วใช่หรือเปล่า
รองโจ๊กก็ตอบนักข่าวบอกก็ตนเองก็ไม่ได้ทำอะไรไปฟังคำตอบกันหน่อยค่ะ
องก็เรื่องของเขานะฮะ ใช่ใช่ใช่ เห็นเปิดตัวท่านเสรีพิสุทธิ์นี่ได้คุยกัน ไม่รู้เรื่องผมไม่ได้คุย ก็เป็นเรื่องของท่านเสรีไป ต้องชี้แจงท่านนายกด้วยไหมครับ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

หน้าตาสดใสเลยนะหน้าตาดูยิ้มแย้ม
เทียบกับสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาก็อีกแบบหนึ่งเลยนะ
ก็คือทางทนายอนัญชัยกับทางรองโจ๊กก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันในส่วนนี้
เมื่อกี้รองโจ๊กบอกใช่ไหมคะไม่เกี่ยวกับผมเลย